ไปได้ประมาณสักไม่ถึงห้าสิบเมตร ครับ รถตีรังกาหมุนไปตามน้ำ

ย อ่า เฮ้ยแล้วคนอยู่ในนั้นไหมนะหมก
ต้องมีเคล็ดลับในการล้างท้องยังไงบ้างไหมฮะ
เริ่มมื้อแรกรับประทานอาหารเจ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ
รายการเล่าสู่กันฟังมาอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะฮะ
ทุกเย็นวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
สี่โมงครึ่งเรานัดเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวี
ผมมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลยนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ด้วยสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย
ก็ต้องแสดงความเป็นห่วงต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ผลพวงจากน้ำท่วมทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังเป็นเหตุการณ์ระทึกนะครับ
แล้วก็มีชาวบ้านถ่ายคลิปวินาทีชีวิตเอาไว้ได้
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ถนนสายแม่วงลาดยาวที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ตรงนี้เป็นจุดที่สะพานขาดและมีรถกระบะคันนี้แหละครับ
ขับผ่านเข้ามายังพื้นที่แล้วก็ตะโกนเตือนว่าสะพานขาดสะพานขาด
แต่ท้ายที่สุดครับรถกระบะก็ตกลงไปที่คอสะพานที่มันขาด
และแน่นอนคุณผู้ชมได้เห็นกระแสน้ำที่ค่อนข้างจะแรงใช่ไหมครับ
และที่สำคัญคนขับรถกระบะซึ่งเป็นคุณป้าท่านหนึ่งพยายามจะเปิดประตูออกมา
ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปไว้ก็เตือนแล้วนะฮะบอกว่าอย่าออกมาอย่าออกมาน้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรง
ระวังจะถูกพัดไปนะครับปรากฏว่าคุณป้าเนี่ยเปิดประตูรถออกมา
น้ำเนี่ยพัดร่างของคุณป้าไปไกลแล้วก็จมหายไปกับสายน้ำ ส่วนคนที่อยู่ในรถอีกสองคนนะครับ
คนหนึ่งก็คือเป็นลูกของคุณป้านะฮะอายุ สามสิบ ปี และคุณตาวัย หกสิบสาม ปีนะฮะซึ่งคุณตาเนี่ยเสียชีวิตภายในรถ
กรณีของคุณป้าไพร้อที่ถูกน้ำเนี่ยซัดไป ท้ายที่สุดฮะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสองวันนะครับกว่าจะเจอศพของคุณป้านะครับ
เหตุการณ์นี้สรุปแล้วนะฮะทำให้มีคนรอดชีวิตหนึ่งรายเป็นลูกนะครับส่วนคนที่ถูกน้ำซัดไปหนึ่งรายก็คือคุณแม่ก็คือนางไพเราะแสงสมราชอายุหกสิบสามปีนะครับแล้วก็คนที่เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือคุณตาสมเวชแสงสมราชนะครับเป็นพ่อของผู้รอดชีวิตนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงของฝนตกและน้ำท่วมและบางพื้นที่นั้นเส้นทางถูกตัดขาดขอให้ทุกท่านระมัดระวังแล้วก็มีสติกันตลอดเวลาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับและอีกเหตุหนึ่งก็เป็นเหตุระทึกและถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดในรอบสัปดาห์เลยนะครับนั่นก็คือเหตุเรือล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาหลังวัดพนัญเชิงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะมีชาวบ้านเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์ให้เห็นวินาทีชีวิตด้วยนะครับ
ผมแล้ว คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะครับว่าเรือลากจูงจำนวนห้าลำเนี่ยนะฮะกำลังลากจูงเรือบรรทุกสินค้าหนักสี่ลำมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้และทีนี้มาถึงจุดที่เป็นโค้งน้ำจุดบรรจบของแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักนะครับก็จำเป็นต้องใช้แรงของเรือลากจูงอย่างมากเพื่อจะลากจูงเรือสินค้าให้ผ่านพ้น
แต่ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและเป็นลักษณะน้ำวนทำให้เรือลากจูงลำหนึ่งเสียการควบคุมจนชนกับเรือลากจูงอีกลำนะฮะและไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับเรือลากจูงลำนี้ก็จมลงสู่แม่น้ำทันทีพร้อมกับคนขับเรือและภรรยาของคนขับเรือที่จมลงไปต่อหน้าต่อตาคนที่อยู่ริมฝั่ง
ก็ถือว่าเป็นเหตุสลดแล้วก็เป็นเหตุใหญ่ประจำสัปดาห์เลยล่ะครับ
ส่วนช่วงนี้เรามาสรุปสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะครับ
ขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเข้าประเทศไทยด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ได้สรุปข้อมูลว่าประเทศไทยนั้นได้รับผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่
จนทำให้เกิดน้ำท่วมสามสิบจังหวัด
อย่างภาคเหนือเกิดสถานการณ์น้ำท่วมหนัก
ที่ทั้งจังหวัดตากสุโขทัยพิศนุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรและกำแพงเพชรครับ
ส่วนภาคอีสานนั้นมีน้ำท่วมหนักเกิดขึ้นที่ชัยภูมิและก็นครราชศรีมานะครับ
ส่วนภาคกลางก็คือนครสวรรค์ชัยนาฏอ่างทองอายุทยา
โดยมีการแบ่งพื้นที่ สี่ จังหวัดที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมหนักที่สุด
ในพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีที่นครราชศรีมา
หลังจากที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนั้นมีปัญหานะครับ
ก็ทำให้มวลน้ำมหาศาลนั้นไหลลงสู่พื้นที่ของอำเภอโนนไทย
อำเภอโนนสูงและอำเภอพิมายด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดชายภูมินั้นถือว่าเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติอุทธกภัยทั้งจังหวัดเลย
โดยอำเภอที่ประสบภัยน้ำท่วมหนักที่สุดของจังหวัดชายภูมินะครับ
ก็คืออำเภอบำเน็ตนรงค์อำเภอจตุรัสแล้วก็อำเภอเนินสง่านะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับที่จังหวัดลพบุรีนั้นมีหลายอำเภอที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม
ก็คืออำเภอลำสนทิอำเภอชัยบาดานอำเภอบ้านหมี่
เนื่องจากน้ำจากแม่น้ำป่าศักดิ์นั้นไหลลงมา
รวมถึงมวลน้ำมหาศาลจากแม่น้ำป่าศักดิ
ก็ไหลเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง แล้วก็อำเภอเมืองด้วยนะครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคกลางอีกจังหวัดหนึ่งก็คือนครสวรรค์
เป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำเหนือลงมา
แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์กว่า สามร้อย มิลลิลิตรนะครับ
ทำให้พื้นที่อำเภอภัยสาลีอำเภอหนองบัว
แล้วก็ทางซีกตะวันออกของจังหวัดนครสวรรค์นั้น

นอกจากนี้นะฮะระดับน้ำที่สูงขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ก็ไหลเข้าท่วมที่อำเภอท่าตะโกแล้วก็น้ำเนี่ยลงสู่บึงบรเพชรที่อำเภอชุมแสงนะครับ
ส่วนฝั่งตะวันตกของพื้นที่นครสวรรค์นะฮะน้ำจากอุทยานแห่งชาติแม่วงก็ไหลลงมาสู่อำเภอแม่วง
แล้วก็อำเภอลาดยางด้วยนะครับ
มีการเฝ้าระวัง สิบสอง จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาหลังจากนี้นะครับ
ตั้งแต่อุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีอายุทยา
ลงมาถึงลบบุรีปฐุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานคร
มุทรปราการแล้วก็สมุทรสาครด้วย
เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของการระบายน้ำนะครับ
ทีนี้เรารายงานถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางไปแล้วนะครับ
เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนที่ลงพื้นที่โดยเฉพาะในภาคกลาง
ก็คือทั้งที่นครสวรรค์แล้วก็ที่ลบบุรีด้วยนะครับ
ดังนั้นพูดคุยกับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์อยู่ในสายกับเราแล้ว
สวัสดีพี่ไทยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ไทยโอ้โหช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาลุยพื้นที่ไปกี่จังหวัดกี่พื้นที่แล้วครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยที่ออกจากทางมูลนิธิร่วมกตัญญูไปเนี่ยนะครับครับ
ตั้งใจว่าเราจะเข้าไปที่จังหวัดสุโขทัยตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยนะครับ
ระหว่างทางนั้นก็มีได้มีวิทยุติดต่อมาว่า ตอนนี้อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีเนี่ย
น้ำกำลังเข้ามาท่วมบ้านเรือนอย่างหนักหน่วง ภายใน สิบห้า นาทีน้ำขึ้นมา หนึ่ง เมตร
ขอกำลังและขอความช่วยเหลือด่วน พอได้ฟังปุ๊บ สุโขทัยชัยภูมิก็ หยุดเอาไว้ก่อน
มุ่งหน้าไปที่อำเภอลำสนธิตอนนั้นที่พี่ไปมีเรือไปสามลำนะครับ
เรือท้องแบนนะครับไปสามลำสภาพที่เราเห็นไม่น่าเชื่อว่า
เราเคยดูคลิปต่างประเทศนึกออกว่า ที่น้ำมันไหลแบบโอ้เชี่ยวกราด ครับ
พัดเอารถพัดเอาของเขิงชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ย
หมุนไปตามน้ำไหลไปตามถนนหนทาง ครับ นี่ประมาณนั้นเลยที่อำเภอลำสนธิ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่เจอน้ำกระแสน้ำแรงขนาดนี้
ไปช่วยเหลือชาวบ้าน ซึ่งเขาอยู่บนหลังคาขนของอะไรหนีไม่ทันครับ
อยู่บนหลังคาอยากจะออกมา ไปได้ประมาณสักไม่ถึงห้าสิบเมตร ครับ
รถตีรังกาหมุนไปตามน้ำโอ้โหตีรังกาเด็กเด็กเราอาสงอาสา
กระเด็นออกมาจากรถ วิ่งคือโดดคือตกมาจากรถเพื่อเพื่อน้ำก็พัดไปโอ้โห
น้ำก็พัดพัดพัด พัดพัดไปบางคนก็ไปเกาะตามลูกกรงอ๋อ
ก็เลยต้องถอยออกถอยออกคือดับเครื่องแล้วก็ให้ปล่อยมันไปตามน้ำไป
ถอย ออกไปมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จ จน กระทั่งตีสี่ อา ครับอืมครับ
น้ำเริ่มลดระดับลง ความแรงของน้ำก็เริ่มลดระดับลง
รถทหารก็เข้าไปสามารถช่วยลูกน้องออกมาได้เอาชาวบ้านออกมาได้ตอนประมาณตีสี่กว่า
ทีนี้พี่ไทยกังวลว่ามันเยอะแบบนี้มันจะทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปีห้าสี่ไหมฮะ
ก็กังวลนะฮะเพราะว่ามาหลังจากที่ลำสนทิแล้วเราจะเข้าชัยภูมิ
แต่นี่ก็มีมาอีกแล้วที่ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
มันเริ่มไหลบ่าไปที่ภัยสาลีเริ่มไปที่ อ่าที่ต่ำไปเรื่อย
ที่ต่ำไปเรื่อยนั่นก็คือมีกรุงเทพมหานครด้วย มีกรุงศรีอยุธยาด้วย เออ อ่าฮะ
ตอนนี้อ่างทองป่าโมกเมื่อคืนอพยพคนชาวบ้านเยอะแยะมากมาย
น้ำท่วมเกือบสองเมตร ต้องใช้เรืออย่างเดียว รถไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปได้
พี่ไทยครับท้ายสุดนี้พี่ไทยอยากจะฝากบอกแล้วก็ฝากให้กำลังใจประชาชนอย่างไรบ้าง
สะท้อนไปถึงหน่วยงานต่างในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชน
ส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ผมไปทุกที่เนี่ยก็พยายามบอกทุกๆคนทุกๆที่ทุกๆครอบครัวนะครับ
ที่เราต้องดูแลตัวเองดูแล ครอบครัวเราอย่าประมาทสิ่งต่างๆครับ
ถ้าเรามีการวางแผนอย่างเงี้ยเรารู้ว่าน้ำมามันจะผ่านตรงไหนครับ
บ้านใครที่อยู่ริมแม่น้ำก็ควรที่พร้อมแล้วที่จะเอาของที่มีค่า
ของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ตอนนี้ยังทันอยู่
รีบเอาขึ้นไปไว้ที่สูงนะครับให้ผ่านไอ้น้ำในช่วงนี้ไปก่อนนะครับครับ
ข้าวปลาอาหารข้าวสารอาหารแห้งเอาที่แบบว่าปรุงสำเร็จรูป
หรือที่มันทำง่ายๆไข่อะไรต่างๆซื้อถ่านเอาไว้ถ่านเตา
ถ่านเตาอั้งโล่อย่างเงี้ยควรจะ เก็บเอาไว้ในบ้าน ครับ
ที่พร้อมที่จะปรุงอาหารดูแลคนในครอบครัวนะครับระหว่าง ที่น้ำท่วมอยู่นะครับครับ
ผมฝากบอกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆนะครับ
ถ้าจะไปช่วยเหลือคนอื่นในแง่ต้องดูแล save ตัวเองให้มากที่สุด นะครับ อ่า ครับ
ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุด ถ้าเราไม่พร้อมที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น
ถ้าเราไปเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาคนอื่นที่เราต้องดูแลชีวิตเขา
เป็นพร้อมกับเรานี่โอ้โหมันเสียหายแล้วมันก็เสียใจ
มันแก้ไขอะไรไม่ได้ไปตลอดชีวิต นะครับ ต้อง ดูแลตัวเองครับครับ
แล้วก็พร้อมกับดูแลผู้ที่เราเข้าไปช่วยเหลือด้วย
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็ทางมูลิธิด้วย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะเรื่องเล่าจากปากของคนที่ลงพื้นที่
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ส่วนช่วงหน้าอาจเตรียมพร้อมในการที่จะต้อนรับเทศกาลกินเจ
ล้างท้องอย่างไกลก่อนการกินเจและถือศีลกันอย่างไกลในช่วงเทศกาลกินเจ
เดี๋ยวกลับมาติดตามในเล่าสู่กันฟังนะครับ
อาจารย์ต้องมีเคล็ดลับในการล้างท้องยังไงบ้างไหมฮะ?
เริ่มมื้อแรกรับประทานอาหารเจ ก็มีข้อว่ารับประทานอาหารเจแบบเบาๆก่อน อย่าลื
คุณผู้ชมครับใกล้ถึงช่วงเทศกาลกินเจเต็มที่แล้วนะฮะ
ก็คือตั้งแต่วันที่หกถึงสิบสี่ตุลาคมเก้าวันที่หลายคนจะได้ถือศีลกินเจกัน
ดังนั้นวันนี้ในรายการของเราจะมาพูดคุยกับกูรูผู้รู้เรื่องเกี่ยวกับการกินเจและงานเทศกาลต่างๆ
นั่นก็คืออาจารย์คาทาชินบัญชรอยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์สวัสดีครับ

เราจะถึงเทศกาลที่เราจะได้ถือศีลได้กินเจกันแล้ว
อาจารย์พูดถึงเรื่องของความสำคัญของเทศกาลกินเจกันก่อนเลยฮะ
เริ่มต้นมาจากกลุ่มของชาวจีนนะครับ ชาวจีนก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ
ก็มีการเริ่มต้นการรับประทานเจขึ้นจากหลายๆตำนานนะครับ
แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ชาวจีนด้วยนะครับ
ไม่ใช่กินเฉพาะอาหารเจอย่างเดียวต้องถือศีลไปด้วย
ก็คือต้องมี ศีลห้าข้อเลยจะ ข้อเดียวไม่พออันนี้ถือว่าครบถ้วนนะฮะอืมครับ
สำหรับตำนานของการกินเจนะครับ ก็เริ่มต้นมาจากชาวจีนพ้นทะเลที่เข้ามา อยู่ในแผ่นดินสยามนะครับ
ก็จะมีการรับประทานเจเป็นกลุ่ม แล้วก็เริ่มกันที่ศาลเจ้าบ้างตามโรงเจบ้าง
แล้วก็เรื่อยมาจนถึงพุทธมหายานนะครับ ก็มีตำนานว่ากันต่างๆกันไปครับ
บางตำนานก็บอกว่า เพื่อบูชากิวอ้วงหุกโจ้หรือว่าเทพเจ้าดาวนพเคราะห์ทั้งเก้า
หรือบางตำนานก็จะเกี่ยวข้องกับนักรบนะครับกินเจเพื่อที่จะ เว้นชีวิตสัตว์นะครับ
เพื่อที่จะเป็นกุศลให้กับนักรบต่างๆบรรพบุรุษที่มีความกล้าหาญก็จะมีหลาก หลายตำนาน ค่ะ
แต่ที่เมืองไทยเนี่ยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็เป็นเพราะว่านอกจากชุมชนชาวจีนแล้ว
ชาวจีนเองก็มีการแต่งงานกับคนไทย คนไทยก็เป็นกลายเป็นเชื้อคนไทยเชื้อสายจีนอ่าคนจีนเชื้อสายไทยนะฮะครับ
ลูกหลานต่างๆก็จะมีแล้วก็เป็นที่นิยมกันขึ้น เพราะเชื่อกันว่าการรับประทานอาหารเจนั้นเนี่ยเป็นการงดเว้นนะครับ
เรื่องของอันที่หนึ่งเลยก็คือ งดเว้นชีวิตคนอื่น ชีวิต ผู้อื่นมาต่อชีวิตเราครับ
งดเว้นลมหายใจสัตว์อื่นมาต่อลมหายใจเรา งดเว้นเนื้อเยื่อเส้นเอ็นของผู้อื่นมาต่อเส้นเอ็นเรา ครับ
ปีนี้เนี่ยวันที่ห้าก็เราก็จะสวดมนต์ไหว้พระนะฮะบางท่านก็จะสวดบทพระโพธิสัตว์กวนอิม
บางท่านเนี่ยก็จะนั่งสมาธิถ้าเป็นแบบไทยๆเราก็ง่ายๆนะครับสวดไหว้พระทำจิตให้บริสุทธิ์ ครับ
แล้วก็บางท่านก็จะอธิษฐานจิตขอรับประทานเจเป็นระยะเวลา เก้า วันหรือ สิบ วัน
วันก็คือรวมวันที่ห้าล้างท้องด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ อยู่ก่อนรับประทานเจ ครับ
ล้างท้องใช่ไหมฮะอาจารย์ต้องมีเคล็ดลับในการล้างท้องยังไงบ้างไหมฮะ
เริ่มมื้อแรกรับประทานอาหารเจ ก็ มีข้อว่ารับประทานอาหารเจแบบเบาๆก่อนนะฮะครับ
เช่นทานข้าวบ้างทานผักบ้างนะครับหลายท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะทานเจก็จะมีแต่แป้งหรือเปล่า
จริงแล้วเรามีผักนะฮะหลากหลายชนิดนะครับและท่านที่แพ้แป้งหรือกลูเตนเนี่ยเราก็ใช้เป็นเรื่องของผักแทนนะฮะ ครับ อ่าฮะ
ก็วันที่ห้าคือวันล้างท้องเราอาจจะลองกินสักเป็นมื้อเย็นคือมื้อสุดท้ายของของการรับประทานอาหารช่วงวันที่ห้าครับ
หรืออาจจะเป็นมื้อกลางวันก็ได้หรือจะทั้งวันเลยก็ได้
หลายท่านก็สามารถหารับประทานอาหารเจได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มีเมนูมากมาย แล้วก็ไปที่ไหนก็มีเยอะเลย ครับ
ตามหลักของพุทธเถรวาทเนี่ยก็จะไม่ได้มีกำหนดไว้ว่าต้องกินเจนะ อันนี้ บอกก่อน นะฮะว่าไม่จำเป็นก็ได้ครับอ่าฮะ
แต่หลาย ท่านอยากทานก็ถือว่าเป็นกุศลและเป็นช่วงที่หาทานอาหารเจได้ง่ายครับ ครับ
บางท่านก็อาจจะบอกเออถือศีลก็ได้ถูกต้องไหมครับ
และรับประทานอาหารทั่วไปแม่อาจารย์แม่เวลาวันนี้ของเราเนี่ยน้อยไปหน่อยแต่ว่าครั้งหน้าอาจารย์
รายการเล่าสู่กันฟังเชิญอาจารย์มาในรายการสดเลยนะนะอาจารย์มาคุยกันเรื่องกินเจแบบเต็มเต็มเต็มอิ่มเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าครับอาจารย์สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็จะต้องเตรียมหาซื้อผักซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบในการที่เราจะนำมาทำเป็นอาหารเจ
แต่ช่วงนี้น้ำท่วมด้วยและก่อนหน้านั้นโควิด สิบเก้า ด้วยนะฮะทำให้ผักตอนนี้มีราคา
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดไปสำรวจราคาของผักกันหน่อยนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ซึ่งตลาดแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดค้าส่งผักถามว่าราคาของผักเนี่ยแพงขึ้นไหม
แพงขึ้นนะครับแพงขึ้นกว่าปีก่อนเพราะว่าปีนี้มีฝนตก
มีน้ำท่วมในพื้นที่ปลูกผักหลายพื้นที่เลยส่งผลต่อเรื่องของราคานะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากจะรู้นะฮะว่าราคาผักเนี่ยโอ้โหมันแพงขึ้นขนาดไหนนะครับ
ก็ไปพูดคุยกับคุณพี่ขวัญจิตขวัญใจเลิศนะฮะเจ้าของขายส่งผักรายใหญ่ในตลาดศูนย์แห่งนี้
พี่เขาบอกว่าเออก่อนหน้านั้นเราเจอสถานการณ์โควิดสิบเก้า
แม้ว่าจะดีขึ้นแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยก็คือฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมครับ
โดยเฉพาะฝนตกหนักติดต่อกันยาวนานบนดอยเนี่ยนะฮะทำให้ผักที่ปลูกบนที่สูงเน่าเสีย
แล้วก็เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของการปลูกผักของจังหวัดกำแพงเพชรแห่งนี้
พืชผักเนี่ยเสียหายนะครับผักต่างก็เลยออกมาสู่ตลาดน้อยลงฮะ
ชนิดก็ขาดตลาดไปเลยนะครับอย่างเช่นดอกกะหล่ำนะครับ
ส่วนหลายชนิดก็ราคาสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นผักชีต้นหอมขึ้นช่าย
คณะและผักกาดขาวนะครับก็เขาบอกโอ้โหราคาขึ้นขนาดนี้
ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจนะฮะเพราะว่าน้ำท่วมทำให้หลายพื้นที่ที่ปลูกพืชปลูกผักเนี่ยนะฮะ
ได้รับผลกระทบไปตามตามกันนะครับ เอาเราพาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดมาแล้ว
ไปดูราคาผักมาแล้วนะฮะคราวนี้เราเปลี่ยนโหมดบ้าง
ไปดูรถจักรยานยนต์คันนี้คุณ คุณไม่เคยเห็นแน่นอน
เพราะพี่เจ้าของเขาบอกมีคันเดียวในประเทศไทยนะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เห็นรถจักรยานยนต์คันนี้ไหมฮะไม่ได้เป็นเหล็กนะแต่เป็นอะไรคุณ
จดจ้องมองเข้าไปดีเป็นไม้ไผ่ทั้งคันเลยคุณฮะ
นี่ครับผู้ชายคนนี้เป็นคนประดิษฐ์คิดค้นขึ้น
ก็คือคุณประหยัดแผนชาตินะฮะอยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปราง
จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะฮะพี่เขาเลยบอกว่าเนี่ยเขาก็อาศัยดูมาจากช่อง
ยูทูปแหละไม่ได้เรียนช่างซ่อมหรือว่าช่างเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็ด้วยใจรักในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นและอีกอย่างหนึ่ง
ก็มีอาชีพที่เกี่ยวกับไม้ไผ่อยู่แล้วนะฮะก็คือการสร้างโต๊ะสร้างเตียง
แคร่สร้างซุ้มไม้ไผ่ส่งขายทีนี้ก็คือเอาสิ่งที่มีอยู่
เอาสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวันเห็นทุกวันก็คือไม้ไผ่เนี่ย
ลองเอามาคิดประดิษฐ์แล้วก็เอามาทำเป็นรถจักรยานยนต์นะฮะ
ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์และระบบต่างเนี่ยนะฮะตัวเครื่องยนต์เนี่ย
ก็เอามอเตอร์เครื่องตัดย่าเนี่ยมาใช้นะฮะส่วนระบบเบรกนะฮะ
ก็ใช้จากจักรยานเก่าเอามาประกอบล้อเลอก็มาจากจักรยานทั้งนั้นเลย
แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็ขับขี่ได้ด้วยระบบน้ำมันเบนซินนะครับ
โอเค อะไร
พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมอยากกระพริบตาเลยนะครับ
เพราะคุณผู้ชมจะได้เห็นต้นไม้ราคาต้นละล้านนี่คือบอนสีไม้มงคล
แต่ทำไมราคาถึงสูงเป็นล้านแบบนี้ให้คุณผู้ชมไปเห็นกับตากันเลยนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพังงานะครับที่ตำบลบ่อแสนอำเภอทับปุด
นี่ฮะต้นบอนสีที่บอกราคาที่คนเขาเสนอซื้อเนี่ย
คือหนึ่งล้านบาทโอ้โหสีสวยงามขนาดนี้
คุณพี่ชมบงกฎบอกว่ารับซื้อบอนสีมาต้นหนึ่ง
พันธุ์ที่ซื้อมาเนี่ยคือพันธุ์จงอางเผือก
ไอ้ความเป็นเผือกนี่แหละครับทำให้มีคนที่เสนอซื้อต่อเนี่ย
ด้วยราคาที่สูงนะครับเพราะว่าเมื่อลงรูปไปในโลกโซเชียล
ก็มีคนให้ราคาแรกคือ เจ็ดแสน บาท
ต่อมามีร้านขายไม้ประดับในเขตกรุงเทพเนี่ย
สนุนราคาอัพราคาให้สูงถึงหนึ่งล้านบาทแล้วก็พร้อมจะเดินทางมารับบอนสีต้นนี้ทันที
แต่ว่าท้ายที่สุดถามว่าพี่ชมบงกฎขายไหมพี่ชมบงกฎบอกไม่ขายนะ
เนื่องจากต้องการจะปลูกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลภายในบ้านแล้วนะครับ เอาคุณผู้ชมฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลคือเล่าสู่กันฟังวันนี้หลากหลายเรื่องราวที่เรามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
แต่ว่าเรานัดเจอกันอีกครั้งคือพรุ่งนี้วันอาทิตย์เวลาสี่โมงครึ่ง
เราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีกับรายการเล่าสู่กันฟังครับวันนี้หมดเวลารายการแล้วสวัสดีครับ